สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ว
อากาศมันร้อนจะพูดอย่างนี้คืออากาศมันร้อนมากและอยู่คนเดียวมันยิ่งมันยิ่งเหมือนจะบ้าคุณผู้ชมมันแทบจะบ้าอยู่แล้วอะตอนนี้
เพราะอะไรทำไมอากาศถึงร้อนแบบนี้ก็เพราะหย่อมความร้อนไม่เคยหายไปไหนเลย
อยู่ทางตอนบนของประเทศตรงนู้นเนี่ยและแถมช่วงนี้เหมือนเดิมเลย
ลมทะเลพัดพาความชื้นมาบวกกันกลายเป็นความร้อนอบอ้าว
ยาวไปเลยนะไม่ต้องถามหรอกว่าอากาศจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าร้อนยาวไปเลยเนี่ย
ดูเนี่ยวันนี้ แดงเข้มขนาดนี้มากกว่าสี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะ
ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนร้อนหมดเลยค่ะ
ดัชนีความร้อนจะสูงมากกว่าห้าสิบองศาเซลเซียสไปเลย
วันนี้ถามว่ามีฝนไหมมีบ้างเล็กน้อยค่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างนะเอาเป็นว่าช่วงนี้มีฝน
แต่เป็นฝนที่มาไวไปไวจะมีลมเข้ามาบ้างนะ
ก็ต้องระวังกันด้วยนะเนี่ยคลื่นโอ้ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลย
งั้นแสดงว่าเกาะที่อยู่ยังโอเคอยู่นะ
ทั้งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรจ้า
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนบางส่วนของภาคอีสาน
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลย